เปรี้ยวไว้ก่อนมะนาวแพงกินหอยดีกว่าเผื่อจะได้รับโชค
เพราะอะไรผู้หญิงคนนี้ซื้อหอยแคลงมากิน
ปรากฏว่ากำลังกัดโอ้โหอะไรมันแข็งเนี่ย
คายออกมานี่ครับ นี่จ้า คุณผู้ชมฮะ อะไรเอ่ย หัวเข็มหมุด หัวเข็มหมุด ไม่ใช่
เขาเชื่อว่าเป็นมุกเมลโลนี่นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ร้านอาหารลองสั่งเบิ้ง
อยู่ตรงทางเข้าวัดหงทองที่เลขที่ ยี่สิบทับแปด

ลองสั่งเบิ่งสินะลองสั่งเบิ่งนะครับ
นี่ไปพูดคุยกับพี่ทองเลี่ยมสมงามนะฮะ
แล้วก็พี่อธิตยาอังคละสองพี่น้องนะครับ
โดยพี่อธิตยานี่แหละเป็นคนที่โอ้โหกินหอยแครง
แล้วขบโดนอะไรแข็งคายออกมาเอ้า

เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
กำลังนั่งกินเลี้ยงสังสรรค์กันที่ร้านนี่แหละครับ

มันเหมือนกัดไปโดนอะไรแข็งฟันแทบหักเลย
ตอนแรกนะคุณนะนึกว่ามันเคี้ยวได้
พยายามเคี้ยวแล้ว
ไหวเนอะ มันไม่ไหวก็เลยต้องคายออกมา
กลายเป็นเม็ดกลมแบบนี้นะฮะ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะพอถึงตอนนี้นะครับ
ส่วนทางด้านพี่สาวก็คือพี่ทองเลี่ยม
บอกว่าลองค้นหาเสิร์ชหาจากเน็ต
ก็เห็นบอกว่าน่าจะเป็นมุกเมโลนะครับ
ก็เลยตัดสินใจลองส่งเข้าแล็บเพื่อตรวจสอบ
ผลปรากฏว่าบริษัทแจ้งกลับมาด้วยนะคุณนะ
ว่าเป็นมุกเมโลของแท้
น้ำหนัก ศูนย์จุดสี่หก กรัมออกใบรับรองมาให้แล้วด้วย
นี่มีถ่ายตอนที่กินหอยด้วยเหรอคุณดูสิ
ตอนกินแล้วมาเจอแบบนี้นะเป็นหลักฐานเลยนะฮะ
คุณผู้ชมแต่มันมีเรื่องที่ลี้ลับหรือเปล่าน่าแปลกหรือเปล่า
คือคืนวันที่กัดเจอไอ้มุกเมโลเนี่ยนะ
หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านไปแล้ว
แล้วก็มั่นใจว่านี่คือมุกเมโลนะฮะ
ปรากฏว่าตัวของพี่สาวของคนที่กัดแล้วเจอมุกเมโล
ก็คือพี่ทองเลี่ยมกับสามีเนี่ย
บอกว่าได้ยินเสียงเพราะมันดังขึ้นมาเลย
มันดังแว่วมานะฮะเอาฟังเสียงพี่เขา
เล่าให้หน่อยว่าเพลงเพลงแบบไหนผู้หญิงผู้ชายร้องนะฮะ
เป็นเพลงแบบไหนอะผู้หญิงผู้ชายร้อง
เป็นเพลงมันเหมือนผสมผสานเสียงอะเพลงเพลงซึ้งๆน่ะเพราะๆซึ้งๆน่ะ

แต่มันบอกว่าเปิด ทำไมเปิดเพลงเพราะจังเลยอะ

นี้เขาว่าเขากลับแต่นึกว่าเขาอยู่นึกว่า
กินมุก เจอเอ้ยกินหอยแครงเจอมุกแล้วนั่งฟัง เพลงซึ้งๆ ดีใจอะไรแบบเนี้ย เออแต่กลับมามันเก่งจังนั่งอยู่คนเดียวเปิดเพลงซึ้งกัน ดีใจอะไรเงี้ ย

พอตอนเช้ามาโอ้โหโรซี่ดีใจฟังเพลง คนเดียวขนาดนั้นเลยเขาบอกว่าฮะ ใช่หนูกลับไปตั้งนานแล้ว เออ

นึกว่าแบบว่าโอ้โหดีใจค้างตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่เจอมุกเนี่ยนะฮะ

นั่นน่ะสิ เออนะก็ยังเป็นเรื่องแปลกประหลาดอยู่นะฮะ
แต่ว่าราคาของมุกเมโลที่เจอ
ครอบครัวบอกว่าทางบริษัทที่ตรวจสอบไม่ได้ประเมินราคามาให้นะ
เพราะอยู่ที่ความพึงพอใจของคนจะขายหรือคนจะซื้อนะฮะ

แต่ก็ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อครอบครองเป็นเจ้าของแล้วนะครับ

อันนี้มุกเมโลแต่เรายังไม่เคยอ่านข่าวไหนที่เขามีการซื้อขายกันจริงเลยใช่ไหม